ดูต่อกันที่เรื่องคนสวยกันบ้างดีกว่า

เชอรี่พลอย

ไม่มี กลับมาก่อนกลับมาก่อน อยู่ไหนอะความสวย

ไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนซีเราคุณมิ้นท์อรัชพร
ไทยรัฐนิวโชว์คุณมิ้นข่าวใส่ไข่นี่แหละค่ะ
มีการเปิดโรงเรียนสอนบุคลิกภาพ

วงการนางงามวงการนักแสดงอะไรต่าง

เมื่อวานนี้พวกเราก็ขอสวยนิดนึงค่ะงาน

ส่วนมิ้นเองเมื่อวานก็รับแขกแบบแน่นมาก
ลูกศิษย์ลูกหาสถาบันนี้ไม่ธรรมดา

ขนาดแบบไปแบบแกล้งนะเนี่ยยังสวยขนาดนี้งง นะคะเนี่ยบอกเลยเซเลบดังๆ
รานางงามนักร้องนักแสดงแล้วก็หลากหลายวงการ
รวมไปถึงบอสใหญ่ของเราด้วยคุณ

ประสบความสำเร็จในวงการมามากมาย

พี่ลุลาอย่างนี้แล้วก็ล่าสุดกับสาวแซ่บคนนี้

คุณผู้ชมแฟนนางงามแบบว่าชอบเจสซี่

พูดเก่งเดินดีมั่นใจ

บุคลิกภาพแห่งนี้เป็นทั้งลูกศิษย
ครูฝนครูมิ้นแล้วก็เอามาใช้บนเวทีค่ะ
ลงเวทีมาปุ๊บคุณผู้ชมก็ยังใช้อยู่

ชุดดำนี่สวยหรู

จะยืนจะโพสต์จะนั่งจะนอนโพสต์เจสซี่ปังทุกรูป

เสื้อยืดกางเกงยีนมีส้นสูงบ้าง

แกลมมันก็นานทีครั้ง

ฉันก็สวยแล้วยิ่งมีเพชรสวยจากโบวา
ของเรามามันคือมันทรงพลังมาก

งานนี้เขามีตำนานด้วยนะตำนานโยชิมาทำไม

นะคะยินดีด้วยนะคะครูฝนค่ะ